หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่พูดถึงกันนะคะ

น่าตกใจ อะ ที่เขาใหญ่ เนี่ยค่ะพาดหัวเอาไว้เลยว่า
ไอ้เข้เขาใหญ่ขย่ำขาสาวฝรั่งเศสเข้าไปนั่งถ่ายรูป
ลื่นล้มเลยโดนงับลึกถึงกระดูก
คือเหมือนนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสสองสามีภรรยาเนี่ย
เขาไปเที่ยวเขาใหญ่ปราจีนบุรีแล้วก็เขาเดินออกนอกเส้นทางนิดหนึ่ง
เขาเห็นจราเข้จราเข้น้ำจืด เหมือนนอนอ้าปากตากแดดอยู่ค่ะอืม
นอนพักผ่อนของเขาน่ะ ตัวภรรยาเนี่ยอยากได้รูปใกล้
ก็เลยไปทำเหมือนแบบนั่งยองสามีถ่ายรูปให้
แต่พอเธอลุกขึ้นยืนเนี่ยเธอเหมือนแบบเสียหลักลื่น ลื่นแบบแล้วจระเข้ตกใจไง เออ
พอลื่นพอมันมีอะไรเคลื่อนไหวเร็วจราเข้สัตว์ป่าเขาตกใจ

แต่ไปถ่ายใกล้ๆเนี่ยมันไม่ได้มันมัน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยและพยาบาลประจำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

นางเบเนทูลิเออร์เลสเออร์เฟลออายุ สี่สิบหก ปีเป็นชาวฝรั่งเศส
จราเข้กัดที่หัวเข่าขวาแผลฉีกขาดลึกถึงกระดูกเลยนะคะ
แผลยาวสิบนิ้วลึกห้าเซนติเมตร
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็เคลื่อนย้ายออกมา
เจ้าหน้าที่บอกว่าเคลื่อนย้ายออกมาเนี่ยทุลักทุเลพอสมควร
คือทันทีที่นำผู้บาดเจ็บขึ้นมาด้านบนได้
ก็รีบนำขึ้นรถพยาบาลของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ส่งโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยาอภัยภูเบศรอำเภอเมืองปราจีนบุรี
การเดินทางลำบากคุณผู้ชมเพราะว่านักท่องเที่ยว
ไปเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันเยอะเลยค่ะ

ถึงจะนำผู้บาดเจ็บส่งถึงโรงพยาบาล

ว่าสองสามีภรรยาชาวฝรั่งเศสขึ้นไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ใช้เส้นทางเดินเท้าจากผากล้วยไม้ไปยังน้ำตกเหวสุวัต
พอไปถึงวังจราเข้ปรากฏว่าไปเจอจราเข้จริง
กำลังนอนอ้าปากอาบแดดอยู่
เขาก็อยากจะไปดูใกล้อยากจะไปถ่ายรูป
อยากจะไปถ่ายภาพลักษณะให้เห็นใกล้ที่สุดน่ะ

แล้วก็ลื่นเสียหลักจราเข้ตกใจกระโจนงับขา
เราไปฟังผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังกันหน่อย
จระเข้ มันเลย กระดกหัวขึ้นมานี่เห็นกับตาอืม มันมันคือกระดกหัวอย่าง เงี้ยแล้ว

ขึ้นมาเลย พุ่งเลย ก็เลยไม่รู้ว่า อืม

คุณลุงทราบไหมว่าจุดนี้มีจระเข้อยู่ ไม่รู้

รั้งแรกใช่ไหมฮะ แต่ถ้าถ้าโดยโดยส่วนตัวของคุณลุงเองเนี่ย ค่ะ
คิดว่าถ้าเราเดินดู ธรรมชาติปกติเนี่ย จะปลอดภัย ไหม ผมยังนึกว่าตลกอะมันคือ คือ ความคิดของหนู
นะคะ คิดว่า มีน้ำตก แต่ไม่น่ามีจระเข้อะค่ะ ยัง สงสัย ป้ายว่า ไม่ ไม่น่ามีอะใช่ไหมอ๋ออืม
เขียนว่าระวังจระเข้ทำไม นายคันชิตศรีนพวรรณ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ พื้นที่นี้เนี่ย
มีจราเข้อยู่สองตัว ความยาวสองเมตร ที่มีจราเข้อยู่เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะมีคนนำไปปล่อยสะดอกเคราะห์ตั้งแต่มันตัวเล็กตั้งแต่เป็นจราเข้
เด็กอะค่ะ ทางอุทยานพยายาม จะจับมาพิสูจน์สายพันธุ์จระเข้แล้ว อ๋ อ
แต่มีเสียงคัดค้านไม่อยากให้จับมันออกมา จระเข้ก็เลยยังอยู่บริเวณนั้น
คุณผู้ชมตั้งแต่เล็กจนสองเมตรแล้วอะที่ผ่านมาอุทยานเขาเลยขึ้นป้ายเตือนเตือน
อันตรายจระเข้มีทั้งภาษาไทยมีทั้งภาษาอังกฤษแต่นักท่องเที่ยวบางคนก็
ท้าทายก็มี บางคนไม่เชื่อก็มี เคยมีบางคนใช้ก้อนหินปาจระเข้ก็มี
นี่เจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังเขาบอกมีป้ายเตือนแล้วแต่บางทีคนเห็นก็แบบ อืม
ไม่เชื่อไม่เชื่อป้ายก็อยากจะถ่ายรูปใกล้อะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเจ้าที่บอกว่าคือรู้สึกไม่ดีจริงนะ
ที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวนะคะแต่ก็อยากจะให้ระมัดระวังกันด้วย
คือเจ้าที่พยายามจะเคยจับแล้วล่ะเคย จับออกมาแล้วล่ะแต่ก็มีเสียงคัดค้านไม่อยากให้จับนะคะ ค่ะ